เนื่องจากเป็นพื้นที่ติดริมทะเล
และนอกจากนี้ลมมรสุมประจำฤดูยังหอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาเป็นเมฆฝนค่ะ
ส่วนภาคอื่นฝนลดลงชัดเจนอากาศจะร้อนอบอ้าวค่ะ
คาดว่าฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งทั่วทุกภาคต้นสัปดาห์หน้า
ส่วนเรื่องของวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ริมทะเลอันดามันตอนบนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
งดกิจกรรมทางน้ำไปก่อนนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนลดลงค่ะ
ส่วนกลางวันอากาศร้อนจัดค่ะ
วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
และวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีตีห้าสี่สิบสามนาทีค่ะ
ช่วงกลางวันร้อนอบอ้าวนะคะพยายามรักษาอุณหภูมิของร่างกายด้วยการจิบน้ำบ่อย
บ่อยๆ ค่ะ It's hot during the day. Try to regulate your body temperature by taking
Water often. Have a nice day. สวัสดีค่ะ